มีเรื่องหนึ่งนะครับที่ทางญาติผู้เสียชีวิต
ร้องเรียนว่าทางโรงพยาบาลทำถูกต้องหรือเปล่านะฮะ
เรื่องนี้เป็นเคสกรณีการผ่าตัดคนไข้ขาหักแล้วตาย
ซึ่งเฟซบุ๊คคนข่าวต้นปราการ

โดยนายอดุลจิตมั่นพ่อของหนุ่มวัย ยี่สิบสอง ปีผู้เสียชีวิต
ก็ได้ชี้แจงถึงเหตุการณ์บอกลูกชายคือนายอดีศร
ถูกรถชนประสบอุบัติเหตุนะครับช่วงเช้าวันที่เจ็ดธันวาคม
ก็มีอาการบาดเจ็บก็คือแผลฉีกขาดที่ลำไส้สี่จุด
และกระดูกขาหักส่งโรงพยาบาลจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
อยู่โรงพยาบาลหมอก็ให้ทางญาติเซ็นยินยอมในเรื่องการผ่าตัด
ผ่าตัดแรกก็คือผ่าตัดลำไส้ที่ฉีกขาด
ซึ่งญาติก็เซ็นยินยอมไปด้วยลายมือไปจริงนะฮะ
หลังจากลูกชายผ่าตัดลำไส้ที่ฉีกขาดแล้วก็ออกมาพักฟื้น
จนอาการดีขึ้นแข็งแรงพูดคุยได้กินข้าวได้ปกติแล้ว
แต่ทีนี้ครับกรณีของขาหัก
คือมีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลมาแจ้งว่าต้องรอคุณหมอเฉพาะทางด้านกระดูก
ซึ่งหยุดยาวสี่วันแล้วถึงจะกลับมาผ่าตัดกระดูกให้อีกครั้ง
เมื่อวันที่สิบสี่ธันวาคมคือเข้าโรงพยาบาลมาเจ็ดวันแล้วนะ
มีพยาบาลมาแจ้งว่าคุณหมอให้นำตัวลูกชายของเขาไปผ่าตัดกระดูกขาได้แล้ว
แต่ไม่ได้ให้ญาติเซ็นเอกสารยินยอมในการผ่าตัดใดทั้งสิ้น
และทีนี้เข้าผ่าตัดตอนบ่ายสอง ไม่ถึงสิบห้านาที
เจ้าหน้าที่แจ้งบอกว่าลูกชายอาการสุดหนัก
แล้วสุดท้ายลูกชายเสียชีวิตทันที

คือผ่าลำไส้มาดูน่ากลัวกว่ายังไม่เป็นอันตราย
แต่ทำไมผ่าตัดขาเพราะขาหักเนี่ย
ทำไมถึงทำให้เสียชีวิตได้นะครับ
พ่อแม่ญาติพี่น้องติดใจสาเหตุการเสียชีวิตในครั้งนี้
และเมื่อไปดูเอกสารการยินยอมให้ผ่าตัด
ซึ่งญาติยืนยันว่าไม่ได้มีการให้เซ็น
แต่ปรากฏมีเอกสารนี้และมีลายเซ็นปลอมด้วย

และเอกสารยังมีการขีดค่าหลายจุด
ทำให้เอกสารนั้นน่าสงสัย ว่าลายเซ็นใครหนึ่ง ค่ะ
แล้วก็ญาติไม่เคยเห็นเอกสารเหล่านี้เลย
เรื่องต้นญาติไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว
ที่สพบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
และทีนี้ขอให้มีการส่งร่างของลูกชายคือนายอดีศร
ชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัด
ที่โรงพยาบาลตำรวจสถาบันนิติเวศนะฮะ
เพราะว่าพ่อแม่ผู้ตายยืนยันว่าจะเดินหน้าขอความเป็นธรรมในเรื่องนี้
ขอให้มีการตรวจสอบโรงพยาบาลให้ถึงที่สุดเลย
แพทย์ทำการรักษาได้ถูกต้องหรือเปล่า
และที่สำคัญคือเรื่องของเอกสารยินยอมการผ่าตัดที่ทางญาติ

ญาติยังสงสัยเอาขาหักแค่นี้ทำไมผ่าตัดจนตาย ค่ะอืม
เป็นแผลในลำไส้เนี่ยน่าจะอาการหนัก น่ากลัวกว่าอีก
แต่ผ่าตัดรอดนะฮะ